ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์เรื่องของเด็กนักเรียนอาชีวะที่ตามเอาเรื่องกันหน่อยนะฮะ

คือหลายครั้งหลายหนต้องบอกว่ามันโหดแล้วก็อุกอาจมาก
ครั้งนี้ก็เช่นกันไม่เชื่อดูภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ครับ
มีรถตำรวจอยู่แถวนี้พอดีนะนี่คนนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทันนะฮะ
จักรยานยนต์ของนักเรียนอาชีวะนะครับที่ชักปืนขึ้นมาออกไปยิงเนี่ยนะฮะ
มีกล้องอีกมุมนึงนะครับจะเห็นผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ สีน้ำเงิน
คันนี้นะครับ คนขี่สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินเข้มใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
นี่คนซ้อนนะฮะ เสื้อเชิดแขนยาวสีขาว
สะพายกระเป๋าเป้สวมหมวกกันน็อกเต็มใบเหมือนกัน
ไม่รู้ว่ามาสองหรือมาสามนะภาพมันดูเบียดนะค่ะแต่ว่าถ้าดูจากคลิปที่มีชาวบ้านถ่ายไว้ได้เนี่ย
คนนั่งซ้อนท้ายนี่แหละ ที่ชักปืนขึ้นมาแล้วก็เจาะยิงใส่เขาปึ้งนี่เห็นไหมฮะ
แขนเสื้อขาวนี่ชัดเลย นี่เป็นถนนมหาจักรพรรดินะครับ
บนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า คนเจ็บเนี่ยถูกยิงกระสุนเจาะเข้าที่ขาขวา
จักรยานยนต์ของคนเจ็บก็มีรอยกระสุนเนี่ยเจาะทะลุอยู่สี่รูนะฮะนี่คนเจ็บนะครับ
คือในคลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้เนี่ยเหมือนจะยิงกับยิงใส่รถสามล้อใช่ไหม
แต่ความจริงเป็นจักรยานยนต์นะ มุมกล้องมันทำให้เห็นเหมือนกับ
จักรยานยนต์น่าจะถูกบังอยู่สองแถวหรือสองแถวใช่ไหม บังอยู่พอดี อาจจะบังอยู่อะค่ะ ค่ะ
แต่จักรยานยนต์คันนี้เนี่ยของคนเจ็บเนี่ย เลยคาดว่าคนก่อเหตุน่าจะใช้ปืนลูกซองสั้น
กระสุนแบบลูกปลาย แต่ที่เข้าขาของคนเจ็บเนี่ยเข้าไปรูหนึ่งเจาะเข้าขาขวานะครับ
ทางตำรวจนะครับวันนี้นะฮะทั้งภูมิกับการสพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา วันนี้ก็มาคุยกับทางฝั่งของกลุ่มน้องที่บาดเจ็บนะฮะเพื่อน
เพื่อนที่มาด้วยกันด้วยนะคนเจ็บเป็นนักเรียนชั้นปวชปีสองนะครับ
คนขี่รถบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถออกมาจากหอจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน
ไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ตกลงมาสามนะฮะ
เบียดเบียดกันมาเนี่ยซ้อนสามกันมาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบทุกคน
พอกลุ่มของคนเจ็บขี่จักรยานยนต์ผ่านกลุ่มผู้ก่อเหตุขึ้นไป
คนก่อเหตุเนี่ยพูดตะโกนท้ามาเลยนะ
บอกจะเอาเปล่า เล่นกันไหมอ่านี่ฮะ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาฝั่งของคนเจ็บเขาก็พยายามขี่รถหนีกัน
สุดท้ายเนี่ยถูกชักปืนขึ้นมายิงนะฮะ ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักนะครับ ค่ะ
ไม่เป็นคู่อาริไม่เคยมีปัญหากับใครอะไรยังไงด้วย
ตอนนี้กลัวไปหมดแล้ว กลัวว่าจะถูกตามมาก่อเหตุซ้ำอีก
คนไหนเป็นคนยิงคนกลาง คนท้าย คนท้ายยิง ท้ายสุดยิง
รู้จักเขาไหมครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยมีเรื่องกันด้วยไม่เคยครับไม่เคยมีเรื่องกัน
กังวลไหมว่าจะโดนกลับมาทำซ้ำอีก
ถ้าตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ผมก็กังวลว่ามันจะกลับมาอีก
อยากให้ทางตำรวจแบบช่วยจับแล้วก็เร่งดำเนินคดี
จับคนร้ายให้ได้ไวครับเพราะบางทีมันอันตรายกับคนอื่นด้วย

ตำรวจบอกว่าอุกอาจมากช่วงที่เกิดเหตุตามคลิปที่เห็นเนี่ย
เป็นบนถนนนะแล้วที่ริมถนนมีชาวบ้านนี่มีเด็กนักเรียนเห็น

เขามายืนรอรถกันเยอะแยะไปหมดเลย
คนเต็มเลยรถก็เยอะ
กระสุนพุ่งเข้ามาโดนเขาทำยังไงฮะ ค่ะ
นี่ฮะ แล้วก็มีสายตรวจอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ
ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูว่าหลบหนีไปทางไหนแล้วก็ไล่จับกลุ่มตัวกันต่อ ค่ะ